คราวนี้ไปดูเรื่องราวของความแปลกของป้ายนี้หน่อยค่ะ

ป้ายเขาเขียนว่าพักนี้ซ่อมเกือกนะ

หลายคนก็สงสัยว่าพักนี้มีนโยบายอะไรยังไง

อยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างคุณผู้ชมคะ

ไปค่ะคุณผู้ชมไปตามเส้นทางนี้นะคะ
ถนนสายชะอวดควนเงินอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสองข้างทางก็จะมีป้ายโฆษณา
ไปหาเสียงของแต่ละพักใช่ไหมคะ
ซึ่งที่จะให้ดูนี่คือป้ายนี้
พักนี้ซ่อมเกือกมั่นคงปลอดภัยไส้เกือก

ไหนนโยบายคือ นี่ไงแหกโหหลุดลุยปลุยเปื่อยเหนื่อยม้ากัด

งงไหมล่ะหาเสียงอะไรแบบนี้

นี่ นอกจากป้ายโฆษณานโยบายยังมีป้ายแบบหาเสียงบอกพิกัดอะไรอีกต่างหากนะคะ
แล้วก็มีรูปของผู้ชายคนนี้พร้อมกับชื่อชื่อว่าชูสินชุมภู

เออ ถ่ายเอกสารให้ด้วย

เว่นด้วยค่ะ

หลายคนอยากรู้ว่าตกลงป้ายนี้เป็นของใคร ครับ

ไปถึงที่ค่ะไปพบกับ ชายที่อยู่ในรูปป้ายหาเสียง

นี่นี่กดไลค์ให้กับป้ายโฆษณาตัวเองเลยนะคะอายุห้าสิบสี่ปีแล้ว
พี่เขาเป็นอาชีพช่างซ่อมรองเท้า
ทำอาชีพซ่อมรองเท้านะคะพี่เขาบอกว่า
เปิดอาชีพเปิดทำร้านซ่อมรองเท้าเนี่ย
ลูกค้าก็มาใช้บริการกันต่อเนื่อง
มีรายได้เดือนเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามหมื่นบาทเลยนะ
แต่รายได้ตกไปอยู่กับค่าเช่าอะสิ

ก็เลยตัดสินใจย้ายกลับมาเปิดที่บ้าน
บ้านอาจจะอยู่ลึกหน่อยรายได้ลดลงนะคะ
เพราะว่าบ้านอยู่ชานเมืองไงแต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียค่าเช่า
แล้วก็บอกเนี่ยเป็นปณิธานผมมีความสุขกับการทำงานนะคะ
ผมมีความสุขนะคะแล้วก็อยากจะให้หลายหลายคนมีความสุขไปด้วย

จริงเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงน่าจะให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้จักเขามากขึ้น

ก็เลยได้แนวคิดโปรโมทร้านด้วยการทำป้ายโฆษณารูปแบบป้ายหาเสียง

มาติดไว้หน้าบ้านทั้งสองฝั่งเลยอะค่ะ
และแน่นอนว่าเห็นขนาดนี้แล้วคนก็สนอกสนใจไงสะดุดตา
ก็แวะเวียนมาใช้บริการตลอดต่อเนื่องนะคะ
ส่วนนโยบายพักก็อย่างที่อ่านให้ฟังไปตอนต้น
แต่ถามว่าเอ๊ะบางคำมันไม่เข้าใจความหมายนะ

ใช่เอาไปที่คำแรกอย่างคำว่าเกือกอันนี้น่าจะเดาได้

ปุ้ยนี่คือเสื่อมสภาพหมดอายุบวมพอง
โอ้โหนี่คำคำเดียวนี่แปลได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ

คือถ้าบอกว่ารองเท้ามันปลุ้ยแล้วก็คือรองเท้ามันพังแล้ว ถูก แล้วไอ้

เนี่ยความหมายคือสารพัดปัญหาเลย
พันประการคุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเกือกเกี่ยวกับรองเท้าของคุณ

ใครเข้าไปใช้บริการนะคุณสบายอกสบายใจได้เลย
พี่หนูจันเนี่ยเขาจัดพื้นที่ไว้รองรับลูกค้าแล้ว
เพื่อนฝูงจะเข้ามาก็มาพักผ่อนแวะเวียนกันมาได้

แล้วก็มีการตกแต่งบรรยากาศด้วยข้าวของสิ่งของเหลือใช้
มีอะไรบ้างอะอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมริมทางนะ
พวกร่มเอ่ยพวกโคมไฟเอ่ยการต้มน้ำหมอน้ำต่างเป็นแนววินเทจ

นะคะก็เรียกว่าเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวนะคะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้เผื่อใครมีปัญหานะคะอยากจะซ่อมรองเท้าของท่านนะคะไปได้เลย
ติดต่อพี่หนูจันทร์ไปได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์
จำชื่อง่ายนะคะช่างชูสินเข้าไปเฟซ
บุ๊กก็ได้นะชูสินชูสิน

จ้า ไปที่หน้าร้านเขาโอ้พี่บ่าวพี่บ่าวซ่อมซ่อมเท้าให้
เกือกรองเท้านั่นรองเท้ามันปลุ้ยเลย

เยินเพลินบวมพอง

จะไปทำพักอีกสักพักหนึ่ง

ตรงนี้ดีกว่า
พักเลยค่ะพักไปเลยค่ะพักก่อนคุณ